นี่ดราม่าเหมือนกันคุณผู้ชมยังไม่ตัดสินก็แล้วกันคือ

ธาตุแมวคนนี้เป็นเจ้าของแมวชื่อน้องกัจจัง
พามันไปตัดขนตัดเล็บ
คุณผู้ชมฮะแล้วร้านตัดขนตัดเล็บของแมวเนี่ย

ใช่ใช่ใช่ เป็น เออใช่ไหม พี่น้ำแข็งเลี้ยงแมวปะ

งั้นเดี๋ยวมันจะมากัดมาเลียอะไรอย่างนี้
พนักงานเขาต้องใส่หมวกไอ้อวกาศนี้ไว้ปรากฏ
แมวช็อกฮะ แล้วตายครับ

คือไอ้หมวกนี้มันจะมีรูเล็กไว้หายใจนะคุณผู้ชม

ทีมข่าวเลยไปพูดคุยกับเจ้าของแมวชื่อคุณอารยาอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ

เหตุการณ์มันเกิดกับน้องกัจจังอายุสิบเดือนแมวพันเปอร์เซียเพศเมีย
ตุลาคมที่ผ่านมาศุกร์ที่แล้วครับคุณผู้ชมตอนบ่ายสาม
คุณอารยาเนี่ยพากัจจังไปตัดขนที่ร้านแถวย่านรามอินทรา

เห็นว่ากัจจังมันสภาพหายใจหอบนะ

คุณอารยาเลยถามร้านไปว่า

มันเป็นปกติของแมวที่หอบ อ่า

กัจจังอาการเริ่มไม่ดีแล้ว ค่ะ

พยายามปั๊มหัวใจกัจจัง ไม่รอดครับ

ร่างกายอุณหภูมิสูงจนปอดแข็ง
โอ้เหรอโอ้เศร้าเลยฮะ
ทีนี้พอคุณอารยากลับมาสอบถามทางร้าน

อันนี้คือคุณอารยาเล่านะ

ใส่ที่ครอบอวกาศไอ้หมวกนั่นแหละ
ทำให้กัจจังมันช็อกหายใจไม่ออกหรือเปล่า

แล้วที่ติดใจก็คือทำไมปล่อยให้

ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้กัจจังมันตาย

ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคนไหนพาแมวตัวไหนมา
มาตัดขนเนี่ยทางร้านจะสวม

แต่ระหว่างนั้นกัจจังมันตะกุยไง อ๋อ เออ

ไม่คิดว่าจะมีอาการร้ายแรงขนาดนี้

ทางร้านเขาพร้อมรับผิดชอบนะ
แต่ว่าจะรับผิดชอบต่อหน้าตำรวจเท่านั้นครับ

นอกจากเรื่องไอ้หมวกครอบอวกาศนะคุณผู้ชม

มันเข้าเนื้อเข้าไปที่เนื้อแมวทุกเล็บ
จนเลือดน้องออกทุกนิ้วเลยอะนี่

แล้วคือเขาบอกว่าทางร้านก็บอกว่าน้องดุมาก

คือเหมือนกับว่าปล่อยให้น้องโวยวายจนเหนื่อยอะฮะ

ด้วยความที่พอน้ำแข็งเอาแมวไปอาบน้ำ
หมวกครอบอวกาศจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้

คุณผู้ชมเป็นถ้าเกิดว่าเป็นเป็นลักษณะแบบนี้

มันก็ยังหายใจได้เพียงแต่มันไม่สามารถหันมาแล้วมันมากัดคนอื่นได้

คุณผู้ชมท่านไหนที่แบบเคยไปตัดแล้วเป็นหมวกอวกาศแบบคลุมหมดแล้วมีรูอะ

เคยไปแต่ร้านตัดขนหมาอะไรแบบนี้

อุทาหรณ์คนเลี้ยงแมว